อีกหนึ่งเรื่องที่บอกเลยว่าถ้าเห็นแล้วหล่อนแน่นอน
คำเตือนใจไม่แข็งอย่าดูนะคะ อย่าดูนะคะใครเห็นต้องหลอนเลยนะคะ อย่าดูคนเดียวด้วยนะ
ลอยมาเป็นตัวเป็นตนแบบนี้

เห็นอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคุณ
ใกล้โรงพยาบาลเลยอะซึ่งหลายคนที่เห็นคลิปนี้เขา
มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
เป็นตุ๊กตาศัยศาสตร์หรือเปล่า
เป็นตุ๊กตาแบบปลุกเสกหรือเปล่า
มีคนเอามาปล่อยมาลอยแม่น้ำ
เหมือนแบบว่าเป็นการแบบปล่อยทิ้ง
แต่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลมันหาคำตอบไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
อันนี้คือเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่เขาคอมเมนต์กันไปเนาะ
ดูและใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ
เอาจริงเขาบอกว่าบางคนที่แบบอยากจะบูชา
กตงตุ๊กตากุมารอะไรที่เป็นอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ดูแลไม่ได้บูชาต่อแล้ว
ก็อย่าทิ้งให้มันมาเป็นขยะอยู่ในแม่น้ำลำคลอง

เราก็ไม่ควรจะทิ้งอะไรลงในแม่น้ำลำคลองอยู่แล้วแหละ

มันจะสร้างแบบมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมด้วย
และที่สำคัญมันสร้างความหวาดกลัวให้คนอื่น

เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น